คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อย

จับตายมือฆ่าฝังดิน

เพราะว่าทั้งหมดที่ก่อเหตุแปดคน
แล้วตำรวจจับตัวไปได้ก่อนหน้าเจ็ดคน

ซึ่งพฤติการเขาคือซ้อม
แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่สมุทรประการ
หลังจากนั้นพอมีข่าวก็เอาไปทิ้ง
ที่ฉะเชิงเซาแล้วก็ขุดหลุมฝัง
ทีนี้ก็หนีไปอยู่ที่บ้านญาติที่อุบล
แล้วท้ายที่สุดนายโอที่เป็นหัวหน้าทีมฆ่า
ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมได้ที่ยโสธร

นี่ก็เป็นนาทีที่ตำรวจชุดสืบสวน
ปิดล้อมรถกระบะอีซูซูสีบรอนคันนี้ค่ะ
อยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงลือชัย
ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร

คือเขาหนีมาไปอยู่บ้านญาติที่อุบล
แล้วก็หนีข้ามจังหวัดมามาถึงยะโสธร

มีการใช้อาวุธปืนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่

ท้ายที่สุดนายโอเสียชีวิตนะคะ

ก็พบว่านายโอขับรถกระบะมิซูบิชิ
ที่กระบะคันนี้ไปจี้ชิงมาจากอุบลราชธานี
ก็เห็นว่าขับอยู่บนถนนแจ้งสนิท

มาจนถึงสี่แยกไฟแดงลือชัยตรงนี้ซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุ
หลังจากนั้นก็ได้มีการเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
แต่ว่านายโอเนี่ยนะวิ่งลงจากรถ
แล้วก็ตรงไปที่รถกระบะอีซูซูสีบรอน

แล้วก็เอาปืนที่มีอยู่จี้บังคับให้พาหลบหนี
แต่คนขับก็วิ่งหนีออกมาได้
นายโอทีนี้เลยเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นก็จบชีวิตด้วยการถูกวิสามันนะคะ
สำหรับนายโอผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกาย
นายชัยประสิทธิ์บุญเลิศอายุสามสิบสี่ปี
เป็นพนักงานคลังสินค้าสถานีส่งน้ำสุวรรณภูมิ
เสียชีวิตในบ้านพักย่านสมุทรประการ
แล้วก็เอาศพไปฝังดินที่ฉะเชิงเศร้า
พอหลังจากเกิดเหตุก็หลบหนีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็สืบทราบว่านายโอน
ไปอยู่ที่บ้านแม่กับน้องสาวที่อำนาจเจริญ
ลงพื้นที่ติดตามนายโอก็หนีค่ะ
จากอำนาจเจริญไปอุบล
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แพทย์ก็ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยคนขับรถกระบะอีซูซุโดนลูกหลงค่ะได้
รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อาการตอนนี้ของคนขับรถปลอดภัยแล้ว
ส่วนศพของนายโอก็เตรียมที่จะประสานส่งชนะสูตร
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะคะ

ร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุ
ก็คือนางสาวแปรทิพย์โลกรักหรือว่าปลาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายธินกรสุขเจริญหรือว่าเก่งอายุสี่สิบเอ็ดปี
นายวิสรุธหีบเงินหรือว่าอูอายุยี่สิบแปดปี
นายกิติพงศ์จงเจริญพิสารหรือเป้อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถนอมดีสละหรือว่าต้อมอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ต้องหาคดีฆ่านายชัยประสิทธิ์บุญเลิศอายุ สามสิบสี่ ปีนะฮะ
ก่อนที่นำร่างไปฝังดินอำพลางคดีที่ฉัดเชิงเศร้า
ในข้อหารร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพ
ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่าคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดแปดคน
ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าจับกลุ่มได้แล้วเจ็ดคน
โดยในโอหัวหน้าทีมก็หลบหนีไปแล้วครับ

ก่อนที่จะไปตำรวจตามไปเจอแล้วก็ไปวิสามันที่บริเวณกลางแยกที่ยะโสธรนะครับ
คือหลังจากที่มีการแถลงผลการจับกลุ่มแล้วคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็นำทั้งกลุ่มผู้ต้องหามาร่วมจำลองเหตุการณ์
นางสาวแปรทิพย์ ก็มีการพูดสั้นด้วยนะ
บอกว่าผู้ตายเป็นคนติดต่อมาก่อน
แล้วก็นายโอเป็นคนลวงให้ผู้ตายมาหาที่บ้านพัก

ซึ่งตัวของนางสาวแปรทิพย์เนี่ยยืนดู
ไม่ใช่คนที่เข้าไปซ้อมไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
แล้วนักข่าวก็ถามอยากจะพูดอะไรถึงผู้ตายไหม นายชัยประสิทธิ์ บุญเลิศเนี่ยนะคะ อืม ครับ
ซึ่งนางสาวแปรทิพย์บอกว่าไม่มีไม่อยากจะพูดอะไรถึงคนตาย
และเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ควบคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาไปที่จุดเกิดเหตุที่ซอยวัดบัวโรย
จุดตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ก็ลงไปถ่ายภาพในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็รีบเดินทางมาอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่ทิ้งร่างของผู้ตาย
อยู่ห่างจากจุดที่ทิ้งมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายประมาณสองกิโลเมตร
หลังจากนั้นคือเขาก็บอกว่าก็มีการเอาร่างไปฝังอำพรางที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพคุณผู้ชมดูสิคะ
คือญาติของผู้ตายเองก็ทนไม่ไหวปรีเข้ามาจะรุมประชาธรรมด้วยความโกรธ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุวุ่นวายอะค่ะก็ต้องรีบกันตัวออกไป
เบื้องหลังการจับกลุ่มในโอก่อนวิสามันเนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ได้ร่วมกันกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวน จังหวัดอุบลราชธานีคือ
มีการสนที่กำลังกันแล้วก็ไล่ตามคนร้ายมาจากที่อำเภอลืออำนาจที่อำนาจเจริญ
และตลอดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีเนี่ยคนร้ายก็ได้ยิงใส่เจ้าหน้าที่
แล้วก็มาขโมยรถประชาชนจนมาติดไฟแดงอยู่บริเวณกลางอำเภอคำเขื่อนแก้วที่ยโสธร
ทีนี้คนร้ายก็พยายามจี้ชิงรถแล้วก็ยิงต่อสู้
รวมถึงมีการประกาศด้วยไงว่าจะไม่ขอมอบตัวเพราะว่าไม่อยากติดคุกอีกแล้ว
ทีนี้นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัดสินใจวิสามันในที่สุดนะคะ